คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมชมข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่นะครับ
ช่วยไลน์มาบอกต่อกันหน่อยเรื่องสภาพอากาศนะฮะ

โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือน่าเป็นห่วงเรื่องของไฟป่า
วันนี้นะครับก็มีพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ
ควันพิษลามทั่วภาคเหนือวิกฤตหมอกควันก็ลุกลาม
เชียงใหม่อากาศยังไม่ดีขึ้นนะครับมีผู้ป่วยแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน
ส่วนเว็บไซต์แอร์วิเชียลยังจัดอันดับดัชนีคุณภาพอากาศ
ของเมืองท่องเที่ยวทั่วโลกยังพบว่าเชียงใหม่นะคุณ
ติดอันดับหนึ่งเมืองที่มีมลพิษมากที่สุด
ติดต่อกันเป็นวันที่สี่แล้วนะครับซึ่งถือว่าสถานการณ์
ยังสูงเกินมาตรฐานอยู่ขณะที่ตามโรงพยาบาลต่าง
ของรัฐบาลและเอกชนเริ่มมีผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้สูงอายุ
ที่ได้รับผลกระทบต่อโรคระบบทางเดินหายใจ
เข้ารับการรับการรักษาตัวมากกว่าวันปกติถึงสามเท่านะครับ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประกาศหยุดการเรียนการสอนสองวัน
ก็คือวันที่สิบสี่แล้วก็วันที่สิบห้ามีนาคม
และบ่ายวันนี้นะครับทางมหาวิทยาลัย
จำนวน สามหมื่นแปดพัน ชิ้นให้แก่นักศึกษาและบุคลากร
แล้วก็จะเริ่มเปิดเรียนในวันที่ สิบหก มีนาคมนี้กันอีกครั้งนะครับ

ก็เปิดเผยข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนผู้ป่วย
ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับบอกว่า
จากที่มีผู้ป่วยเคยมารักษา หนึ่งร้อย คน
เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ คน มีผลกระทบป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองแตก
ตีบตันรวมถึงโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด
หัวใจล้มเหลวแล้วก็ปอดอักเสบแล้วก็ถุงลมโป่งพองกำเริบด้วยนะคุณนะ
ส่วนการเดินทางโดยเครื่องบินจากสนามบินจังหวัดเชียงใหม่
จังหวัดแม่ห้องศรนั้นนะครับตลอดสี่วันที่ผ่านมา
ยกเลิกไปแล้วหลายเที่ยวบินทางนักบินก็ต้องรอการประเมินสภาพอากาศตลอด
จากสนามบินแม่ห้องศรถูกปกคลุมไปด้วยหมอกควันไฟ
เช่นเดียวกับวันนี้นะครับได้ยกเลิกเที่ยวบินเที่ยวเช้าไปแล้ว
ไปจนถึงวันที่ สิบหก มีนาคมนี้
ส่วนสนามบินเชียงใหม่ต้องเปิดไฟรันเวย์เพิ่ม
แล้วก็เปิดระบบนำร่องนำทาง
เพื่อให้นักบินสามารถที่จะนำเครื่องบินขึ้นลงได้ตามปกติ
เพราะว่าธรรมดาดูสิคุณมันมองแทบจะไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ
พร้อมกับมีการระดมเครื่องฉีดพ่นละอองน้ำ
ทั้งในพื้นที่นอกเขตการบินและในเขตการบิน
เพื่อเป็นการลดปริมาณฝุ่นละอองนะครับ
ขณะที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
บอกว่าจะมีการเพิ่มรอบการฉีดพ่นน้ำ
สร้างความชุ่มชื้นในอากาศตามย่านชุมชน
โดยรอบคู่เมืองเชียงใหม่ให้มากกว่าปกติ
แล้วก็ขยายไปยังพื้นที่บริเวณอ่างแก้ว
ภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยนะครับ
นี่คือวิกฤตที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะครับ

คือตอนนี้เนี่ยเชียงใหม่ของประเทศไทยเนี่ย

ส่วนอันดับสองรองลงมาเนี่ยคือกาดมันดุของเนปานเนี่ย
ค่าเนี่ยน้อยกว่าเราเยอะเลย ร้อยเก้าสิบเอ็ด

แต่ว่าอันดับแรกเลยก็คือที่เมืองเชียงใหม่เนี่ยนะครับ